คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้ฮะเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีการคาดว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ
ซึ่งก่อนหน้านั้นมีเรื่องกับพนักงานต้อนรับอยู่ด้านล่าง
แต่เรื่องนี้ตำรวจต้องมีการตรวจสอบ
นะฮะนี่ครับคุณผู้ชมฮะจังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามที่จะไประงับเหตุนะครับ
แล้วก็ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ติดอยู่ชั้นบนลงมาให้ได้นะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามฉีดน้ำ
แต่ว่าเห็นไหมว่าคือมันมีอุปสรรคอย่างหนึ่ง
เขาเรียกว่าหน้ากากนะคุณหน้ากากของอาคาร

ที่เป็นโครงประดับตกแต่งให้สวยงามติดป้ายอะไรแบบนี้

ซึ่งมันเป็นอุปสรรคต่อการที่จะฉีดน้ำเข้าไประงับเพลิงนะครับและที่สำคัญมีนักท่องเที่ยวติดอยู่ชั้นบนลงมาไม่ได้ด้วยนะครับนี่ฮะก็ปีนหน้าต่างออกมาด้านนอกห้องพักเอาผ้าปิดจมูกไว้เพราะว่าในห้องพักเนี่ยควันมันเข้าหมดแล้วก็รอการ
เหลือของเจ้าหน้าที่นะครับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะฮะ
อยู่ย่านสถานีขนส่งอาเขตถนนแก้วนวรัฐอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ

เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบฮะพบกลุ่มกลุ่มควันเนี่ย
พวยพุ่งออกมาจากตัวอาคารของโรงแรมต้นเพลิงอยู่ที่ชั้นสอง
มีผู้ติดค้างอยู่บริเวณชั้นสามจำนวนหกคนเป็นต่างชาติทั้งหมดนะครับ
เจ้าหน้าที่รีบควบคุมเพลิงใช้เวลา ยี่สิบ นาทีควบคุมเพลิงไว้ได้
ส่วนคนที่ติดอยู่ภายในเจ้าหน้าที่ได้ทำการช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ

คาดว่าอาจจะเกิดจากฝีมือของหนุ่มชาวอังกฤษอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ที่จริงนะมาเช่าห้องพักอยู่ชั้นสองนะครับ
คือก่อนเกิดเหตุหนุ่มอังกฤษรายนี้นะฮะ
เอะอะโวยวายกับพนักงานแต่ตอนนี้ต้องสอบกันก่อนนะ
ว่ามีเรื่องมีอะไรกันเอะอะโวยวายกันเรื่องอะไรในการให้บริการนะฮะ
อะอยู่บริเวณด้านหน้าฟ้อนต์โรงแรมนะครับ
หลังจากนั้นก็กลับขึ้นห้องพักชั้นสองไป
ไม่นานเดินออกมาจากห้องพักออกจากโรงแรมไปนะ
หลังจากนั้นมันมีกลุ่มควันไฟเกิดขึ้น
จากห้องพักของหนุ่มต่างชาติคนนี้
ซึ่งสันนิษฐานว่านุ่มต่างชาติคนนี้
น่าจะเป็นคนแอบเผาห้องพักจนเกิดไฟลุกลามก็ได้

ช็อตหรือวางก้นบุหรี่อะไรไว้ต้องตรวจสอบอีกที

เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการติดต่อหนุ่มชาวอังกฤษ
เป็นคนเช่าห้องพักที่โรงแรมแห่งนี้
เพื่อมาสอบสวนหาข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ